คุณแขไม่รอช้ามันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว
ล่าสุดนางคบเป็นพี่ไมค์ขายน้ำปลาร้าไปเลยสิคะโอ้คุณผู้ชมนี่
ที่เห็นอยู่ในภาพนี้ก็คือรัศมีแขนะจ๊ะไม่ใช่พี่ไมค์
แต่ต้องยอมรับเลยว่ายิ่งมาลิปซิงค์เพลงแซ่บไหมแบบนี้บอกเลยว่า
เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราให้ชมคลิปกันสักหน่อยจ้า
แซ่บตัวหมูปลาร้ากันนัวขอแค่มีแซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บไหม ไม่เหมือนตรงไหน
เอาปากกามาวงไม่รู้จะวงตรงไหนเลยนะเออ
การร้องเพลงก๊อปปี้พี่ไมค์ออกมาแบบเป๊ะเลย
จริงค่ะโดยเฉพาะผ้าขาวม้าผูกเอวอะค่ะคุณผู้ชม
คาแรคเตอร์ของพี่ไมค์เขาเลยจริงนะซึ่งพี่ไมค์เองนะได้เห็นเรื่องราวเหล่านี้แล้วเนี่ยก็ฝากคำขอบคุณไปถึงน้องรัศมีแขด้วย
นอกจากจะตั้งใจทำลูกออกมาให้คล้ายกันมากแล้วยังมีน้ำใจช่วยขายของให้เขาอีก

คุณผู้ชม แล้วพี่ไมค์แกน่ารักมากแกไม่

อุ๊ยนี่หรือว่าเป็นรัศมีแขหรือเปล่า

แต่ว่าใดทั้งสิ้นคือปลาร้าพี่ไมค์อันดับหนึ่งค่ะ

อร่อย นะคะคุณผู้